ถ้าท่านผู้ชมจำได้เนี่ยมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ชาวเน็ตเขาก็โอ้โห
ไปขุดคุยเรียกว่าอะไรอะไปตามหาดีกว่า

ไปค้นหากันมาได้เก่งมาก
คือวันที่คุณปอตนุพัฒน์หนึ่งในห้าที่อยู่บนเรือ
เป็นคนเริ่มต้นชวนคุณกติกทักทายกันก่อนในฐานะเพื่อนเก่า
แล้วก็ชักชวนกันมาเนี่ยฮะ แล้วก็ขับเรือสลับกับคุณโรเบิร์ตด้วย
จนเกิดเหตุคุณแตงโมตกลงไปในน้ำแล้วก็เสียชีวิต
วันที่ไปเปิดใจครั้งแรกในรายการของพี่หนุ่มกัญชัยคุณปอตนุพัฒน์นี่บอกว่า
คือร้องไห้เลยนะแล้วบอกว่าผมจะบวชให้โม จะบวชให้กับแตงโม
เมื่อวานนี้ก็เจอคุณแม่คุณแตงโมก็กราบ แล้วก็บอกจะขอเป็น ลูกชายอีกคนนึง บอกว่าวันนี้ผมไม่ไหวจริงๆเหนื่อยมากง่วงน
เยียวยารับผิดชอบดูแลแม่ทุกอย่าง ทีนี้เรื่องบวชเนี่ย
ชาวเน็ตก็เลยบอกโอ้โหเอ๊ะตกลงคุณปอจะบวชยังคุณปอนับถือศาสนาคริสต์ไม่ใช่เหรอ
คุณแตงโมนี่ก็คริสต์ แล้วจะบวชยังไงบวชทางพุทธ อาจจะบวชอุทิศกันอะไรยังไง
ชาวเน็ตไปเจอข่าวย้อนไปตั้งแต่นู่นนะฮะ
บอกวันนั้นเนี่ยเป็นช่วงวันแต่งงานของคุณปอกับคุณเบนส์พริกไทยภรรยา
แล้วคุณเบนส์เนี่ยยังให้สัมภาษณ์อยู่ว่าจะเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์

ล่าสุดนะครับคุณปอตนุพัฒน์บอกว่าบวชได้ฮะ
พี่หนุ่มกัญชัยบอกว่าตัวพี่หนุ่มเองก็สงสัยเหมือนกัน
หลังจากชาวเน็ตเขาสงสัย เลยโทรไปถามปอ
คุณพ่อของคุณปอเนี่ยเป็นคริสต์จริงตัวคุณปอเกิดมาก็ถือว่าเป็นคริสต์นั่นแหละ
สูจิบัติอะไรพวกนี้นะฮะสูติบัติพวกนี้ ก็เป็นคริสต์นั่นแหละนะตามเอกสาร
แต่พอโตมาเนี่ยแนวทางของคุณปอบอกว่าตัวเองเนี่ยนับถือพุทธ
ก็ถือว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนพุทธเพียงแต่ว่าตามเอกสารสูติบัติตั้งแต่เกิด
ยังไม่ได้เปลี่ยนศาสนา ถามว่าอ้าวแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนอย่างนี้
แล้วนับถือพุทธจะบวชให้คุณตังโมเนี่ย แบบไหนยังไง
คุณปอบอกผมนับถือจริงนะเคยบวชมาสี่ครั้งนะบวชครั้งแรกวัดบวร
ครั้งที่สองครั้งที่สามไปบวชถึงอินเดีย ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ครั้งที่สี่
บวชที่วัดศรีดอนมูลจังหวัดเชียงใหม่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
และเดี๋ยวจะบวชครั้งที่ห้าก็คือบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโม
แล้วให้ข้อมูลว่าตัวเองเนี่ยถึงขั้นเดินทางไปเรียนธรรมะกับองค์ดาลัยลามะที่อินเดียมาถึงสองปี
เคยร่วมเป็นประธานสร้างพระใหญ่สองครั้ง สร้างสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี
อยู่ที่สระบุรีร่วมเป็นประธานสร้างพระศรีปรเมศเพชรล้านนาวัดศรีดอนมูลที่เชียงใหม่ด้วย
เมื่อวานยังไปทำบุญที่วัดให้กับคุณแตงโม แล้วโทรหาแม่คุณแตงโมเพื่อแจ้งว่าจะมาทำบุญที่วัดให้กับคุณแตงโม
แล้วก็ทำบุญมาอย่างสม่ำเสมอด้วยอ่านี่คือสิ่งที่เขายืนยันว่าเขาบวชได้เขานับถือพุทธค่ะ
แม้ว่าโดยตามเอกสารแล้วแล้วก็ตามครอบครัวตั้งแต่เกิดเนี่ยคุณพ่อนับถือคริสต์นะฮะ
แต่สุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณแตงโมนิดา
เดี๋ยวอยากจะให้รอฟังคำชี้แจงจากทางตำรวจ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีรายละเอียดที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ครับ ครับ
เรื่องราวของคุณแตงโมขออนุญาตทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยกำหนดการจัดพิธีไว้อาลัยให้กับคุณแตงโมนิดานะคะเป็นข้อมูลจาก
ทางคริสตจักรแห่งความสุขขอแจ้งกำหนดการการจัดพิธีไว้อาลัยคุณแตงโมภัทรธิดาหรือนิดาพัชรวีรพงศ์ วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบสอง เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาณคริสตจักรแห่งความสุขห้องนมัสการชั้นหกโรงเรียนนานาชาติทรินิตี้
เนื่องจากขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานงานรายละเอียดการลงทะเบียนการมาร่วมงานตามมาตรการควบคุมในสถานการณ์โควิด สิบเก้า
คริสตจักรจะแจ้งรายละเอียดการลงทะเบียนเข้าร่วมงานและลำดับพิธีการต่อไปค่ะ
เราเชื่อว่าท่านผู้ชมติดตามคดีคุณแตงโมอย่างแน่นอนเราก็ติดตามให้อย่างแน่นอน เดี๋ยวพรุ่งนี้รอฟังตำรวจแถลงอีกทีหนึ่ง